เอามาดูเรื่องคนหายกันหน่อยนะคะพยาบาลสาวคนหนึ่งหายตัวออกจากบ้าน
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
หายไปสามวันที่บ้านก็ไม่อยู่ที่ทำงานก็ไม่ได้ไป
แต่ในช่วงเวลาที่หายไปส่งข้อความกลับมาหาเพื่อนค่ะ
ข้อความเป็นแบบนี้นะคะมีโอกาสตายได้ตลอดเวลา
ถูกทำร้ายร่างกายโดนตีปากโดนทุบหัว
และข้อความนี้แหละพอเพื่อนได้ตกใจ
แต่ก็ตั้งสติและเอาข้อความนี้ไปให้กับตำรวจค่ะ
นำมาสู่การจับกุมได้เพราะว่าตำรวจตรวจสอบจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะคะ
และตามไปช่วยเหลือได้ค่ะนางสาวเอเป็นพยาบาลวิชาชีพอายุสามสิบสองปีนะคะ
ไปช่วยเหลือได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลสวายจีกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ที่ต้องไปอยู่ที่จุดนี้เพราะมีผู้ชายอุ้มไปกักขังนานสามวันค่ะ
และในช่วงที่ตำรวจไปช่วยเหลือคนที่ลักพาตัวไป
ก็อยู่ด้วยชื่อวนายสมพงศ์อายุสามสิบสองปีเป็นแฟนหนุ่มที่คบกันไม่นาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากแบบนี้นะคะพี่สาวของพยาบาลสาวไปแจ้งความ
กับตำรวจบอกว่าน้องสาวหายออกไปจากบ้านไปพร้อมกับเพื่อนชายที่คบกันได้ประมาณหนึ่งเดือน
ออกจากบ้านไปยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะหลังจากนั้นเพื่อนสนิทของพยาบาลที่หายตัวไป
ได้รับข้อความค่ะบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายถูกตีปากถูกตีหัว
มีโอกาสตายได้ตลอดเวลาโอ้โหพี่สาวได้รับข้อความจากเพื่อนของน้องสาวแบบนี้
ตกใจมากเลยนะคะ นอกจากจะแจ้งตำรวจแล้วนะคะ
แชร์ข้อความนี้ไปในเพจแหม่มโพดำขอความช่วยเหลืออีกทีด้วย
ตำรวจค่ะได้ข้อความมาปุ๊บตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์เลย
ไปเจอว่าไปหยุดอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ตามเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
นำตัวออกมาค่ะมาพูดคุยมาสอบปากคำ
พยาบาลสาวที่ชื่อว่านางสาวเอยอมรับว่า
ชายที่ลักพาตัวเธอไปเป็นแฟนนุ่มคบหากันมาประมาณห้าถึงหกเดือน
แต่เธอบอกว่ามีพฤติกรรมที่เธอค่อนข้างสงสัยก็คือฝ่ายชาย
มักแต่งตัวเป็นข้าราชการและก็แต่งตัวแบบนี้
ไปถ่ายภาพกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ค่ะและเธอเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
ช่วงล่าสุดเนี่ยวันล่าสุดที่เจอกันนายสมพงศ์แฟนนุ่ม
มารับตัวไปมีพฤติกรรมแปลกหลังจากนั้นค่ะ
ทำร้ายร่างกายเธอกักขังเธอไว้ในรีสอร์ท
ก่อนหน้านี้เองตำรวจก็ถามว่า
และก่อนหน้านี้เคยมีพฤติกรรมทำร้ายร่างกายลักษณะแบบนี้ไหม

บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้
ตำรวจถามต่อเอ้าจะยอมความไหม
หลังจากนี้จะทำยังไงเพราะว่าเป็นแฟนกันไง

จะแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนนุ่มให้ถึงที่สุด
เพราะถูกทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนียว
แต่เจ้าหน้าที่นะคะก็ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำทั้งสองฝ่าย

เนื่องจากข้อมูลจากฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย

แต่ว่าคนที่ไว้ใจก็กลายเป็นคนที่ร้ายที่สุดนั่นเอง